สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดหวังจากการลงทะเบียนในมาตรการชิมช็อปใช้เฟสแรกไปนะคะ

เพราะว่าทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีมติ
เห็นชอบในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการชิมช็อปใช้ระยะที่สองออกมาแล้วนะคะ
จะเริ่มให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ

ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สอง
โดยเฉพาะโครงการชิมช็อปใช้เฟสสอง
ซึ่งจะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ลงทะเบียน
รับวงเงินสนับสนุน หนึ่งพัน บาท จำกัดเพียง สาม ล้านคน
นอกจากนั้นจะได้รับเงินชดเชยร้อยละสิบห้าของยอดใช้จ่ายไม่เกิน สามหมื่น บาท
โดยครั้งนี้กระทรวงการคลังปรับเวลาเริ่มลงทะเบียนใหม่
โดยแบ่งเป็นสองรอบต่อวันรอบละห้าแสนราย
รอบแรกจะเริ่มลงทะเบียนเวลา หกนาฬิกา
และรอบที่สองเริ่มลงทะเบียนเวลา สิบแปด นาฬิกา
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
ซึ่งจะเริ่มเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
ไม่เกินวันละ หนึ่ง ล้านคน

จะเชิญชวนร้านค้าต่างให้เข้าร่วมโครงการเพิ่มอีก
รวมถึงจะเปิดโอกาสให้เครือข่ายโรงแรม
ผู้ประกอบการทัวร์รถเช่า
สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ด้วย
โดยสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เช่นกัน
นอกจากนี้กรมสรรพากรยืนยันด้วยว่า
หรือเข้าร่วมโครงการชิมช็อปใช้

จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มผู้ประกอบการที่ดี
ซึ่งจะไม่ถูกตรวจสอบและได้รับบริการที่ดี
เช่นการคืนภาษีเร็วจากกรมสรรพากรด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน